สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
วันนี้มาเริ่มกันที่เกมฟุตบอล

ค่ำคืนที่ผ่านมาที่เมืองทอง

แต่สุดท้ายแพ้ไปน่าเสียดาย

น่าเสียดายน่าเสียดาย น่าเสียดายมากไปดูไฮไลท์กันค่ะ

เกมนี้เมืองทองได้สามผู้เล่นต่างชาตินะคะ

แล้วก็เป็นเมืองทองที่บุกแล้วได้ประตู

จังหวะนี้ค่ะ พลิกตัวยิง

ธีรทรบุญทันจ่ายให้ชนะทิพย์สงกระสิน
แล้วก็เป็นธีรสินแดงดาปิดท้ายเข้าไป
แต่ว่าครึ่งหลังค่ะทีมเยือนแก้เกมนะคะ

เป็นเคโงะนาคามุระที่ยิงสวนกวินเข้าไป ตามสถิติเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะคะจากนั้นนาที หกสิบเก้า มาได้ประตูขึ้นนำจากการวอลเล่สุดสวยของยูโคบายาชิ ค่ะ ครับ ครั

คือ สาม นาทีเนี่ยเสีย สอง ลูก

เหมือนแบบพลาดสองจังหวะแล้วเสียประตูเลย

ก็ มาโดนอีกลูกนึงจากนี่โดนอีกเหรอ

สุดท้ายคาวาซากิฟอนทาเร่ก็บุกมาชนะ

เกมนัดต่อไปก็เมืองทองจะบุกไปเยือน
วันพุธที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้

หลังจากพาทีมแพ้ ห้า นัดติดต่อกัน